นี้มาเรื่องอื่นกันหน่อยนะครับคุณผู้ชม
ในสนามการแข่งขันต้องมีน้ำใจนักกีฬา
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะคะ
การเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ด

ตะลุมบอลกับฝ่ายชนะเป็นเรื่องค่ะ
อะไรเว้ย

ถ้าใจมันคิดจะไม่เข้าใจอะนะคะ

อำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เหตุการณ์เกิดช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ

เป็นการทะเลาะกันระหว่างฝ่ายผู้แพ้การเลือกตั้ง
กับฝ่ายชนะการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน
เหตุชุลมุนวุ่นวายนี้มีคนเจ็บด้วยนะคะ
คนเจ็บก็คือนายบุญมีวินทชัย

นี่เป็นทีมงานของฝ่ายชนะเลือกตั้งนะคะ
มีรอยถูกกัดที่บริเวณบ่า

ใช่ค่ะแผลลึกสักประมาณสามเซนติเมตรนะคะ
อีกคนหนึ่งก็คือคุณอรวรรณจันเติมอายุหกสิบสองปี

เพราะถูกผลักศีรษะไปพาดกับรั้วรวดหนาม

โอ้ยสุดท้ายแล้ว

ส่งโรงพยาบาลธวัฒน์บุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปสอบถามน้องสาวของนายบุญมี

เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนายบุญมีพี่ชาย
เป็นทีมงานของผู้สมัครผู้ใหญ่บ้านเบอร์ที่สองบ้านสะแก้ว

แต่ฝั่งคนแพ้ไม่ยอมรับ

พยายามด่าท้อยั่วยุให้ออกไป

สุดท้ายแล้วพี่ชายก็ออกไปตามคำท้า

หลังจากนั้นก็เป็นเหตุการณ์ตามในคลิปเลยนะคะ

จนพลาดไปโดนเข้ากับรั้วลวดหนามค่ะ
ษะเนี่ยโหเลือดเลยนะคะ บุกเขามากเลยค่ะ บุกเขามาตีตีแล้วผู้หญิงไปหามันมันตีเขาหัวแตกอีก อืม แล้ว ทางเรานี่สิดำเนินการจั่งใดต่อ ค่ะ เอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะเพราะในบ้านหนูเราเราซอยข้อพี่ชายหนูก็ขาด เราก็กัด

เป็นแผลลึกด้วยหนูไม่ยอมค่ะ

ภรรยาของนายบุญมีคนที่โดนกัดไหล่ขวา

ไปที่โรงพักธวัฒน์บุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

ทีนี้เนี่ยหลังจากที่แจ้งความแล้วปรากฏว่าผู้ก่อเหตุ
ก็ยังไม่หยุดนะคะมาก่อกวนเป็นระยะ

ก็เลยอยากให้ตำรวจมาดูแล
หรือว่าจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุไปดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ
เพราะตอนนี้ยอมรับว่าไม่สบายใจ

ถ้าเกิดว่ายังมาก่อกวนกันแบบนี้นะ